ก็ถือว่าในจำนวนผู้เล่นที่เรามีอยู่ในไทยลีก

คือเนเปล่าเขาไม่ได้อ่อนแบบเมื่อก่อน
ที่เราจะไปขย่ำเขาได้ง่ายนะฮะ
คือผลการแข่งขันออกมาดี

นี่ฮะ ฟิลิปโรเลอร์พาบอลขึ้นมาก่อนที่จะ
ดูัวลูกแรกท้ายเกมนะฮะ

ถือว่าลงมาลงมาปั๊บนี่

ลอดแขนของผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับ
ต้องถือว่าฟุตบอลนัดนี้ทำให้

แต่บางทีชื่อฉันอาจจะสู้รุ่นพี่เขาไม่ได้
ได้มีโอกาสได้ลงมาแสดงฝีมือ

คลิปมาทรงนี้รู้เลยพี่เบิร์ต
แมทนี้เนี่ยเป็นแมทที่คนยาลาเขาแบบตั้งใจสนใจดูกันมากเลยนะ
แมทนี้จัดขึ้นที่สนามฟุตบอลวิทยาลัยเทคนิคยาลาครับ
ชมภาพเหตุการณ์ก่อนเดี๋ยวเล่าใหม่
ตบเนไม่ดีตบเนนี่โอ้โอ้ตบเนไม่ดีโอ้ตบเนไม่ดีโอ้ตบเนไม่ดี
ดูภาพเหตุการณ์ไปแล้วคราวนี้จะอธิบายเป็นฝั่งไปนะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ฝ่ายผู้จัดการทีมและสตาร์ฟโค้ช

ผู้ตัดสินเสื้อสีฟ้าลงไม้ลงมือเลยแหละ
แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นไงมันชุลมุนตรงที่
มีคนอื่นนอกจากนักฟุตบอลเนี่ย
ลงไปในสนามไปต่อยกรรมการเขาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บสี่นาที
ช่วงนี้มันเครียดคุณผู้ชมยิ่งบอลเสมอมันเครียด
ผู้ตัดสินให้ทีมคลับนัดกูวิง
บายสุพนิษฐ์นะฮะสุพนินขออภัย
ได้ลูกเตะมุมในนาทีที่เก้าสิบสองแล้ว
คือได้แบบค้านสายตาค้านสายตายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แล้วก็จากลูกเตะมุมนี้นะครับทำให้ทีม คลับนัดกูวิงเนี่ย
ได้ประตูขึ้นนำแล้วเหลือเวลาการแข่งขันอีกสอง
นาทีมันเป็นปัญหาสิครับเรื่องราวมันก็เลยชุลมุนแบบนี้
หลังเหตุการณ์นะครับเข้าไปทำร้ายผู้ตัดสิน
นายอาซิอะแซกำนันตะบนหน้าถ้ำนะครับ
ก็ออกมาโพสต์ขอโทษต่อเรื่องที่เกิดขึ้น

ขอกล่าวคำขอโทษและขออภัยไปถึงแฟนบอล
กับความผิดพลาดของผมที่เกิดขึ้นในวันนี้
ส่วนหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นมาจากการตัดสิน
ผิดพลาดของผู้ตัดสินในสนามนัดนี้
ที่ไม่ทันเกมและผิดพลาดในหลายจังหวะ
รวมถึงการฆาตโทษนักเตะที่ดูขัดแย้งกับกฎกติกา
รวมถึงจังหวะสุดท้ายช่วงท้ายเกม

ผิดพลาดตรงที่เป่าให้ทีมตรงข้ามได้เตะมุม
และทำให้ทีมของผมเสียประตูจากจังหวะลูกเตะมุมนี้
ซึ่งจังหวะดังกล่าวนักเตะของทีมผม
พยายามประท้วงว่าลูกบอลไม่โดนใคร
ก่อนออกเส้นหลังไม่โดนทีมผม
ไม่โดนไม่โดนนะฮะ
แล้วผู้ช่วยพุทธศิลป์ก็ชี้ทงไปในสนาม

แปลว่าให้ทีมฝั่งรับเนี่ยเตะบอลขึ้นมาจากเส้นประตูนะฮะ

ทำให้ทีมผมเนี่ยเสียประตูในช่วงท้ายเกม
แล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าผมพลาดแล้วครับ

ขอแสดงความยินดีกับทีมคลับนัดกูวิงด้วย
ที่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้

มันชนะกันตรงที่ต้องไม่ทำแบบนี้

เตะผู้เล่นฝั่งตรงข้าม

รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ
นี่สติตะเลิศจะเกิดปัญหาแบบนี้แหละค่ะ